เครื่องปั้นดินเผาของชุมชนด่านเกวียนใช้เตาเผาที่ทำจากอิฐดิบที่ยังคงสภาพเตาเผาแบบดั้งเดิม แต่ปรับรูปแบบเป็นการเผาที่อยู่บนผิวดินซึ่งต้องใช้ความร้อนในการเผาสามลักษณะคือการใช้ไฟต่ำเรียกว่าการลุม
เป็นการเผาฟืนที่หน้าปากเตา การใช้ไฟกลางเรียกว่าการอุด จะใช้ไม้เล็กๆเผาบริเวณปากเตา และการใช้ไฟใหญ่ที่เรียกว่าการลงไฟ จะต้องใช้ไม้ฟืนเผาภายในเตาอย่างต่อเนื่องจนหมดเป็นเวลาสองวันสองคืน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน